เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณผู้ชมเชื่อว่านักลงทุนหลายคนเนี่ย
ยังคงรอดูท่าทีแล้วก็หวั่นใจอยู่ว่าสรุปแล้ว

แล้วก็เรื่องของการลงทุนกันในครอบครัวบัวหลวง

คุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัย
และคุณปริพันธ์ปริยาอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะครับผม
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับ
ก็ปรับตัวลดลงกันค่อนข้างเยอะนะครับ

ลดลงเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่อนข้างเยอะแล้วก็สาเหตุหนึ่งก็เนื่องจากว่า
ตัวเลขเศรษฐกิจต่างของทางฝั่งยุโรปเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แล้วก็เรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นยุโรปก็ออกมาไม่ค่อยดีเหมือนกันด้วย
ทั้งนี้ในส่วนของยุโรปจะมีประเด็นที่ต้องติดตามคือเรื่องของวันพุธนี้นะครับ
วันที่สี่นะครับจะมีเรื่องของตัวธนาคารกลางอังกฤษ
ที่จะคือนักทุนก็คาดหวังว่าน่าจะมีมาตรการอะไรออกมา

เพราะว่าหลังจากเรื่อง Brexit แล้วเนี่ยนะครับ
ทางธนาคารกลางอังกฤษนะครับคาดว่าน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมออกมา
เพื่อที่จะพยุงเศรษฐกิจให้มีการฟื้นตัวขึ้น
แล้วก็รวมรวมเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบด้วยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ที่สัปดาห์ที่แล้ววันพุธที่แล้วเนี่ยเรามีอัปเดตเรื่องราคาน้ำมันดิบให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ
ว่าราคาน้ำมันดิบปัจจุบันเนี่ยทำไมมันถึงมีการปรับตัวลงมา
เมื่อสัปดาห์ก่อนเราคุยว่าเทียบกันช่วงเดียวกันของปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ย
น้ำมันดิบปีที่แล้วอยู่มาสักห้าสิบหกสิบเหรียญ
ถ้าเกิดลองดู หนึ่ง เดือนย้อนหลังเนี่ยลดลงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะค่อนข้างเยอะ
และแน่นอนครับเรื่องของ ราคาน้ำมันตลาดโลกส่งผลกระทบสำคัญกับในส่วนของหุ้นไทยนะฮะ ใช่ครับ
เมื่อวานนี้หุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เรียบร้อย นะครับ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดนะครับโอเคครับ
แล้วก็หุ้นที่ถูกเทขายลงมาคือหุ้นกลุ่มพลังงานนะฮะ
ว่าจะเป็นในฝั่งของประเทศที่ส่งออกน้ำมันดิบไปเยอะนะครับ
เช่นประเทศซาอุดีอาราเบียนะครับรัสเซียนะครับ
รวมถึงประเทศในแถบตะวันออกกลางเนี่ยมีการเพิ่มกำลังการผลิต

แล้วต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าน้ำมันจริงเหมือนสินค้าชนิดหนึ่งนะครับผม
เวลาที่ความต้องการมันน้อยเนี่ยแต่ว่าปริมาณการผลิตนี้เข้าสู่ตลาดมากขึ้นเนี่ย

โดยเราลองดูในช่วงของเรื่องของความต้องการน้ำมัน
เห็นว่าหลายประเทศทั้งยุโรปอเมริกาจีนญี่ปุ่นเศรษฐกิจชะลอตัวกันหมด
อันนี้ก็ได้ส่งผลสำคัญกับเรื่องของการบริโภคน้ำมัน ราคาน้ำมัน
ถูกต้องครับ แล้วก็ประกอบกับที่พี่เอกพูดไปเมื่อกี้คือหลาย ๆ ประเทศนะฮะ เพิ่มผลิต ใช่ครับ
เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันขึ้นมา
เมื่อวานนี้ก็ลบลงไป สิบห้า จุดสำหรับหุ้นไทยนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้วนพอดี
ทีนี้นอกจากกลุ่มพลังงานแล้วยังมีกลุ่มธนาคารนะฮะ
แล้วก็กลุ่มค้าปลีกรวมไปถึงสื่อสารด้วย
อย่างกลุ่มธนาคารเนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ปรับตัวได้ดีนะครับ
เมื่อวานนี้บรรยากาศตลาดหุ้นเป็นไงครับพี่ ครับจริงแล้วเนี่ย
บรรยากาศตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงต่อเนื่อง สอง วันแล้วนะครับ
จะเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าราคาถูกไล่ซื้อขึ้นไปเยอะแล้ว

หรือการดูมูลค่าเหมาะสมราคาหุ้นเนี่ย

ส่วนของกลุ่มโรงพยาบาล

มีงบการเงินของโรงพยาบาล
คาก็ถูกปรับตัวลงมานะฮะแล้วก็เรื่องของอีกอัน
หนึ่งที่ต้องติดตามเรื่องของ Fund Flow ครับพี่เอก ถ้ามาดูตลาดหุ้นเมื่อวานฮะเป็นยังไง
โอเคครับเดี๋ยวอัปเดต fund flow ท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะครับว่ากระแสเงินลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยมีการไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับ
รวมถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียด้วยนะครับ
อัปเดตในส่วนของตัวตลาดหุ้นในฝั่ง ทิปมาร์เก็ต ก่อน

ใช่ครับถือว่ากระแสเงินลงทุนไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าล้านเหรียญ

แต่พอสัปดาห์ปลายสัปดาห์ที่แล้ว

ส่วนน้อยลงคือยังซื้อสุทธิอยู่แต่ว่าน้อยลงนะครับ
เมื่อวานนี้ เจ็ดสิบสอง ล้านเองครับ ฝรั่งซื้อนะฮะ
แต่ว่าคนที่ขายหนักยังเป็นสถาบันในประเทศ
เมื่อวานขายไปสองพันสองร้อยล้านนะฮะ
แล้วก็ก็คือว่าค่อนข้างขายเยอะนะฮะสถาบัน
แล้วก็ทีนี้ก็เรื่องของฟันโฟลแน่นอนครับ
ตลาดหุ้นเริ่มเห็นสัญญาณการขายของสถาบันฝรั่งเริ่มซื้อสุทธิน้อยลง
อันนี้เราคาดการณ์ว่าก็จะเป็นเรื่องของเขาก็ต้องลดความเสี่ยงพอร์ตเหมือนกันแหละ ใช่ถูกต้อง
แล้วอย่างบ้านเราสัปดาห์สุดสัปดาห์นี้มีเรื่องประชามติใช่ไหมครับ
วันนี้มีกรณงนะฮะเออเรื่องกรณงเนี่ยนะครับ
คือมีผลสำรวจของบรรดา dealer ในตลาดตราสารหนี้นะฮะ
คือเขาไปสำรวจคนที่เขาเป็นตัวกลางซื้อขายตราสารหนี้เนี่ยไปสัมภาษณ์ไปมาถามความเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ

หนึ่งจุดห้า อืมนะครับก็เป็นไปตามมุมมองของ คอนเซนซัส แล้วก็มุมมองทางฝ่ายวิจัยของหลักทรัพย์บัวหลวงด้วยใช่ครับ
ว่าน่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนเรื่องของ Fund Flow ในตราสารหนี้นะครับครับเออเป็นยังไง
ก็ยังถือว่ายังเข้าซื้อสุทธิต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานเข้าไป สองหมื่นห้าพัน ล้าน

แล้วก็อัตราผลตอบแทนจากธนบัตรรัฐบาล
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของทองคำ
วันมานี้เราเห็นทองคำปรับตัวขึ้น
อันนี้ก็น่าจะสอดคล้องว่าคนนักทุนเขาน่าจะเริ่มกลัว

แล้วก็สวิชไปอยู่ในทองคำ มากขึ้น ครับผมอืม สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะ ครับอย่างเช่นทองคำครับ
โดยสรุปผมคิดว่าในส่วนตลาดเอง
ของแบรนด์ที่มันขึ้นมาเยอะนะครับค่า พี ของตลาดที่มา สิบหก เท่า
เทียบเท่ากับระดับดัชนีที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด
ก็จะทำให้ตลาดมันจะเป็นแรงพยุงหรือขับเคลื่อน

ครับแล้วกลยุทธ์ช่วงนี้นักทุนฮะควรจะโอ้โหถ้าเกิดตอนนี้เริ่มขาดทุนบ้างเนี่ย
Cut loss ดีไหมหรือว่ารอซื้อเพิ่มช่วงตอนปลายสัปดาห์

นะครับผมอย่างที่บอกไปว่าตลาดตอนนี้เราคงต้องแบ่งแยกกลุ่มละ
ผมคิดว่ากลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นกลุ่มทางด้านการอุปโภคบริโภคในประเทศ อืม
ซึ่งพึ่งพิงกับในเรื่องของตัวภาครัฐนโยบายภาครัฐ
อุปโภคบริโภคในประเทศก็อย่างจะเช่น
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมการลงทุนในช่วงนี้
แน่นอนว่าตลาดหุ้นมีประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามมาก

แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ลงทุนเนี่ย
ปลายสัปดาห์น่าจะเป็นจังหวะที่เข้าซื้อหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวกับโดเมสติกหรือ

ก็ทั้งหมดเท่านี้ครับช่วงนี้กลับไปที่คุณมิ้นครับผม
ค่ะขอบคุณคุณธนรัฐแล้วก็คุณปริพันธ์ด้วยนะคะ
นักลงทุนตอนนี้จับตาดูตลาดหุ้นอย่างใกล้ชิดค่ะ

รับรองว่าปลอดภัยมั่นใจหายห่วงนะคะ